ไปดูเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเขาหากันมีผู้ชายคนนี้เนี่ยหายเข้าป่าไปจับตะกะแตน
แต่หายไปสามวันแล้วยังหาตัวไม่เจอเลยเขาบอกว่านะครับมีผีแม่ลูกอ่อนคุมตัวเอาไว้
ไม่ให้ออกจากป่ามาครับคุณผู้ชมกรณีที่นายพักกพงศ์อุตมะหรือว่าหนุ่ม
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านโนนสว่างมันจาคีรีขอนแก่น เข้าไปจับตั๊กแตนในสวนป่ามันจาคีรีครับ
พื้นที่บ้านห้วยหินเกิ้งนะครับตะบนโพนเพกตั้งแต่คืนวันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วสามวันหายเข้าไปแล้วนะครับ
ตอนหากันอยู่ปูพรมกันอยู่คุณผู้ชมชาวบ้านก็เจอแล้ว เจอแล้วเสร็จปั๊บทุกคนวิ่งตามเสียงไปนี่นะครับ
เมียกับแม่เนี่ยของในหนุ่มเนี่ยวิ่งไปวิ่งไปเอาไม่เจอครับไม่เจอตัวแต่ชาวบ้านบอกว่า
นี่นี่ฉันเนี่ยเป็นร่างทรงฉันเนี่ยนั่งทางในเห็นนะเห็นอะไรเขาบอกว่าเห็นเป็นผู้หญิงแม่ลูกอ่อน
คุมตัวในหนุ่มไว้ไม่ให้ออกมาครับ
เป็นลมกันไปแล้วคุณผู้ชมครับหนูแดงเนี่ยแม่พัชลินเนี่ยเมียของในหนุ่ม
เล่าบอกว่าทุ่มหนึ่งสี่สิงหาคมในหนุ่มเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปหาตั๊กกะแต
โมจีนนะไปกับเพื่อนห้าหกคนสามทุ่ม
ทุ่มเนี่ยเพื่อนชวนกันกลับแต่ในหนุ่มบอกเพื่อนกลับไปก่อน
นายสงกรานชันมังอายุห้าสิบสี่ปีคนนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บอกเป็นคนสุดท้ายนะครับที่เห็นในหนุ่มเนี่ยก็ถามว่าได้ตั๊กกะแตนหรือยัง
หนุ่มหนุ่มบอกว่ายังไม่ได้เลยแล้วก็แยกย้ายกันไปหาตะกะแตน
คุณผู้ชมเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขาตั้งประเด็นไว้สามกรณี
คือหนึ่งเป็นลมหมดสติไปหรือเปล่าแล้วสภาพป่ามันเป็นป่าเพชรที่สูงท่วมหัวน่ะ
พอหมดสติแล้วหาทางกลับไม่ได้หรือเปล่าสองถูกสัตว์มีพิษกัดหรือเปล่า
โดนประทุษลายหรือเปล่าซึ่งคุณผู้ชมครับล่าสุดสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี้เอง
พระสุวิทย์ชินวโรหรือครูบาไก่จำท่านได้ใช่ไหมครับ
เจ้าอาวาสวัดป่าปฐมเทวาราม เข้าไปในป่าเพชรทำพิธีเปิดป่านะครับ
จะให้เจอผู้สูญหายนะครับตามความเชื่อของชาวบ้าน
ครูบาไก่บอกว่าทำพิธีแล้วเนี่ยในหนุ่มยังอยู่ใกล้ๆนะกับจุดที่จอดรถจักรยานยนต์นี่แหละ
ส่วนการค้นหานะก็มีกู้ภัยนะครับอีกหลายหน่วยงานเข้ามาสมทบ
มีการใช้สุนัขดมกลิ่นด้วยปรากฏว่าสุนัขนั้นมันกระโดดลงไปในน้ำฮะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้สูญหายอาจจะพลัดตกน้ำหรือเปล่า
กู้ภัยก็เลยรับภารกิจต่อตรวจสอบสระน้ำนะครับที่สุนัขดมกลิ่นมันกระโดดลงไปนี่แหละนะครับ
ซึ่งทีมงานจะค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะพบครับ